มาที่ฟุตบอลในวงการบ้านเรากันบ้างนะครับ
กลางสัปดาห์นี้ครับฟุตบอลไทยลีกก็จะมีเกมทำการแข่งขันกันด้วยนะครับ
เพราะว่าทำการแข่งขันพร้อมกันหมดเลยนะครับ

สำหรับการใช้งานครบแปดสนาม
จึงทำให้ไม่สามารถใช้งานได้ทุกคู่
ซึ่งเกมกลางสัปดาห์นะคะไปดูคู่ที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ
ส่วนความพร้อมเกมนี้ก็จะได้เล่นในบ้าน
หมายของทีมก็คือต้องได้สามคะแนนสถานเดียวเท่านั้น
นอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยว่าทีมมีบทเรียนแล้วนะคะ
ก็จะเน้นให้ลูกทีมระมัดระวังมากขึ้นด้วย
อภิเชษพุทธตานผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็บอกนะคะว่า
ที่มีปัญหาเรื่องนักเตะมีอาการเหนื่อยล้าอยู่บ้าง
แต่ว่าทุกคนใจพร้อมสู้
เกมนี้ยอมรับว่าเป็นรองเหมือนกัน
แต่หากว่าเป็นไปได้ก็หวังที่จะเก็บสามคะแนนให้ได้
ซึ่งก็จะทำให้ทีมได้สามคะแนนเต็มจาก
ได้เก้าคะแนนเต็มจากสามเกมในการเปิดฤดูกาล
บุรีรัมยูเนเต็ดแล้วก็ ตลาดมาด้วยนะครับ

สำหรับโปรแกรมฟุตบอลโตโยต้าไทย
ลีกนัดที่สามวันพุธที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์

นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเชียงรายยูเต็ด

บีจีปฐุมยูเนเต็ดพบกับโปรลิสเทโล
ราชบุรีพบกับบุรีรัมยูเนเต็ด

สมุทรประการซิตี้พบกับแบงคอกยูเนเต็ด